คือจะบอกว่านุ่มสมัยนี้เขาดูแลตัวเองกันดี
แล้วคือเวลาดูแลตัวเองดีมีกรงมีกล้ามซิกแพคลงคลิปลงรูป
ให้เป็นบุญตาสาวอย่างพวกเราได้กดไลค์
แต่บอกเลยว่าบางคนดูอย่างเดียวไม่ได้
มีการส่งดีองค์ดีเอ็มมาแบบว่าคอมเมนต์คุกคามด้วย
กับหนุ่มบิ๊กนทัศชัยนะคะคุณผู้ชมขางานนี้
บอกเลยว่าเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมา
ผมเป็นผู้ชายก็จริงแต่ถูกคุกคามทางเพศมาตลอดเลยนะ
ถามว่ารับงานหรือเปล่าน้อง
ซึ่งหนุ่มบิ๊กก็บอกแรกว่าก็ตกใจเหมือนกันนะ

คือเขาไม่ได้ลงอะไรที่มันน่าเกลียดนะคุณผู้ชม
เขาออกกำลังกายเนี่ยเป็นคลิปออกกำลังกายทั้งนั้นเลยนะ
หลังจากนี้บอกเลยว่าตั้งใจจะให้ความรู้
แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง

ฉันก็ประหนึ่งแบบว่าคนติดตามข่าว

นี่แหละค่ะก็ขอบคุณแฟน
ที่ยกให้หนุ่มบิ๊กเป็นแบบอย่างของคนที่ออกกำลังกายด้วย

ถ่ายแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ให้แฟนได้ดูกัน

นอกจากที่แบบว่าถ่ายอัพเองออกกำลังกายเอง
อะไรอย่างนี้นะคะฟังหนุ่มบิ๊กกันหน่อยจ้า
น่าจะมีครับเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนหุ่นอีกสักนิดนึงครับ

เราก็ต้องเลือกรับงานหน่อยอันไหนที่ดูไม่แพง

ไปทางคุกคำทางเพศไปเลยอะไรอย่างนี้
เราต้องการที่ถ่ายเซ็กซี่ให้มันเป็นศิลปะ

คอมเมนต์คุกคามได้เยอะมากแต่ว่าเรารู้สึกว่า

เขาเป็นแรงบันดาลใจในการออกกำลังกาย

จากการรายงานข่าวบันเทิงวันนี้นะคะ

เพราะว่าชีวิตจริงเราจะไปหาดูแบบนี้ไม่ได้
อัปเตอร์เนี่ยเก่งมากนะ ชื่นชมเพื่อสุขภาพ

รวมไปถึงคุณสามีหลายบ้านด้วยนะคะ